และสำหรับประชาชนนะคะที่จะเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
จะต้องผ่านจุดคัดกรองในหลายจุดในหลายโซนด้วยกันนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่มีการจัดเตรียมพื้นที่พักคอยไว้รองรับมีจุดใดบ้างติดตามกันเลยนะคะ
ประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่จัดงานจะต้องผ่านการตรวจบัตรประชาชนที่จุดคัดกรองทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุด ที่จะเปิดรองรับประชาชนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาประกอบด้วย
โซนที่หนึ่งมีจุดคัดกรองสี่จุดที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี พระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนหน้าพระธาตุและท่าช้าง
โดยประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองในโซนนี้ สามารถพักคอยได้ที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุสนามหลวง และซอยหับเผย สามารถรองรับได้รวมประมาณ แปดพัน คนค่ะ
ในจุดคัดกรองโซนที่สองนะคะ จุดนี้มี หก จุดด้วยกัน อยู่ที่บริเวณถนนจักรพงษ์หน้าพิพิธภัณฑ์เหรียญ ถนนข้าวสาร ถนนบุรณศาสตร์ ถนนตะนาวใต้ ถนนบุญสิริ และถนนแพร่งนาราค่ะ
สามารถพักคอยได้ที่บริเวณลานจอดรถพิพิธภัณฑ์เหรียญถนนข้าวสารตรอกเสถียร วัดบุรณะสิริมาตยาราม วัดมหันนพพารามวรวิหารและโรงเรียนตะลพัฒศึกษา
จุดนี้รองรับประชาชนได้รวม เจ็ดพัน คนค่ะ ครับ
จุดคัดกรองในโซนที่สามมีหนึ่งจุดนะคะบริเวณแยกบางลำพูเพื่อเข้าไปพักคอยบริเวณอาคารจอดรถกทมโรงเรียนวัดบวรนิเวศและโรงเรียนสตรีวิทยารองรับประชาชนได้ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนค่ะ
ลานคนเมือง แล้วก็วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ
จุดนี้เองรองรับประชาชนได้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย คนนะครับ
ดูจุดคัดกรองโซนที่ห้ากันบ้าง
ซึ่งโซนที่ห้านี้มีทั้งหมดสามจุด
ก็ประกอบด้วยแยกเสาชิงช้า
แยกเฉลิมกรุงแล้วก็สำนักพระราชวัง
จุดนี้นะครับสามารถเข้าไปพักคอยได้บริเวณโรงเรียนวัดราชบพิษ
และวัดสุทัศน์เทพวราบรามราชวรมหาวิหาร
ก็รองรับประชาชนได้ทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อย คนนะครับ
มาดูจุดคัดกรองโซนที่ หก ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายบริเวณท่าเตียน แล้วก็โรงเรียนราชินีนะครับ
สามารถเข้าไปพักคอยได้บริเวณวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพาณิชยการ
มิวเซียมสยาม ซอยเศรษฐการ อาคารทรัพย์สิน กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
แล้วก็ที่สวนนคราพิรมโซนนี้นะครับรองรับประชาชนได้ประมาณ สามพันสองร้อย คน
นี่คือทั้งหมดของ หก โซนที่เป็นจุดคัดกรองรวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด จุด แล้วก็เป็นจุดพักคอยด้วยนะครับ
ค่ะ เพื่อการดูแลและอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานตลอดทั้งวันนะคะ
ทุกพื้นที่พักคอยในโซนต่างจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก
โดยได้ตั้งจุดซึ่งเป็นโรงครัวพระราชทานไว้ทั้งหมด เก้า จุด ที่บริเวณท้องสนามหลวง
ซอยศาลหลักเมือง วัดมหันนพารามวรวิหาร วัดสามพระยา โรงเรียนสตรีวิทยา
โรงเรียนวัดบวรนิเวศ สวนสาธารณะป้อมมหาการ โรงเรียนวัดราชบพิตรและมิวเซียมสยามค่ะ
ส่วนในพื้นที่รอบนอกนะคะจะมีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานไว้เช่นเดียวกัน
ที่บริเวณท่าน้ำโรงพยาบาลสิริราช
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี สนามม้านางเลิ้ง บ้านพิษณุโลก
บ้านมนังคศิลา วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
สวนสาธารณะสะพานพระพุทธยอดฟ้า สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีและลานคนเมือง
นอกจากนี้นะคะรอบพื้นที่จะมีจุดบริการอาหาร สามสิบแปด จุด และจุดบริการเครื่องดื่ม เก้าสิบ จุด
รวมทั้งจุดบริการห้องน้ำและสุขาเคลื่อนที่
ซึ่งเพียงพอในการรองรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีค่ะ